ของโควิดสิบเก้าแบบนี้นะฮะกลุ่มบุคคลที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย
แต่ว่าล่าสุดนั้นมีภาพที่ทำให้บุคคลเหล่านี้หายเหนื่อยครับนะเนื่องจากว่าได้
หน้ากากอนามัยพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
นายแพทย์กิติพงศ์ธีคาพุทธประจำโรงพยาบาลแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ได้โพสต์ภาพกล่องพัสดุกล่องหนึ่งบนเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
แต่ว่ากล่องที่แสนธรรมดาธรรมดามันไม่ธรรมดาตรงที่ชื่อผู้ส่งพัสดุนี่แหละครับ
มาจากกองงานในพระองค์สมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์สำนักพระราชวังสวนจิตรดาคุณผู้ชม
พอได้เห็นชื่อจากผู้ส่งเนี่ยโอ้โหตื้นตันคุณหมอบอกว่าน้ำตาจะไหล
คุณหมอได้โพสต์ข้อความสั้นว่าทรงพระเจริญครับ
คือหน้ากากอนามัยจำนวนหลายกล่อง
เรื่องราวนี้ได้สร้างความปราบปลื้มให้กับคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้เป็นอย่างมากครับ
ถึงการทำงานท่ามกลางวิกฤตนี้ว่า
ในช่วงที่เรามีปัญหารุมร้าวทั้งโรคระบาดทั้งของขาดแคลน
แต่หากเรามองโอกาสในวิกฤตผมก็เจอนวัตกรรมจำนวนมาก
ทั้งจากในโรงพยาบาลผมเองจากเพื่อนในโรงพยาบาลใกล้เคียง
คิดเองบ้างก๊อปมาบ้างเอามาโมเองบ้างอะไรบ้าง
ตอนนี้เอามาแบ่งกันแบ่งปันกันหลายอย่างเนี่ยดูสิภาพนี้
อันนี้เป็นภาพแรกเลยที่เขาบอกว่าป้องกันป้องกันเชื้อ
มันคือการดัดแปลงประดิษฐ์คิดค้นเรื่องของอุปกรณ์ต่าง
ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานจากของที่เท่าที่มีอยู่
อันนี้คือฝาชีกับอะไรเมื่อกี้ถุงพลาสติกใช่ไหม

ครอบผู้ป่วยป้องกันสารคัดหลังกระจายไปยังบุคลากรทางการแพทย์ต่าง

เป็นหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกของโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย
ก็มีการโพสต์ชื่นชมคนไข้ว่า
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รักษาจนหายแล้วคนไข้ใจแข็งแกร่ง
วันนี้ส่งคนไข้นะฮะเป็นคนไข้ขับแท็กซี่นะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ป่วยโควิดนะเพราะว่าเขาไปสัมผัสจากการไปรับนักท่องเที่ยว
ที่ใส่ท่อช่วยหายใจให้กลับบ้านไปเจอลูกแล้ว
หมายถึงว่าผู้ป่วยคนนี้เขาเป็นคนขับแท็กซี่
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือยังมีอาการคือต้องใส่ท่อเอาไว้อยู่

ตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกมาเป็นวันแรก

ลูกสองคนของดิฉันติดหรือเปล่า
อยากรู้แค่นี้ ลูกติดหรือเปล่า เป็นห่วงครอบครัว
โชคดีนะฮะที่คุณหมอเขาตรวจทั้งสามีทั้งลูกแล้วไม่พบว่าเป็นโควิด สิบเก้า
ตอนนี้คนไข้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ถามนะถามสามีคนไข้ว่า

เพราะมีคนแสดงเจตจำนงเยอะในการไปช่วยเหลือเงินจำนวนมาก
คำตอบคือไม่ผมขอทำงานเองครับ
เพราะว่าเจ้านายเข้าใจยังให้ทำงานต่อถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมจะบอกคุณหมอเอง
อันนี้สามีคนป่วยบอกมาดีนะเขาไม่อยากรับเงินใครทั้งนั้นเลยนะฮะ
แต่ว่าตอนที่คนไข้กลับบ้านคราวนี้
คุณหมอบอกว่าเราเนี่ยบังคับให้รับเงินเล็กน้อยไปกับนมกล่อง
ที่หมอช่วยกันรวบรวมเป็นค่าขนมเด็กต่างเนี่ย
เอาไปให้กับลูกอีกสองคน ให้เขาสามารถนำกลับไปทำงานต่อ
เอาไปให้ลูกกินต่อ คุณหมอบอกว่าบางทีเนี่ยฮีโร่ของเราก็คือคนไข้ของเราเอง
มันทำให้คุณหมอเขาได้อะไรกลับมาคือได้ความรู้สึกแบบดี
แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ทำงานต่อไปนะคะ
ช่วงเวลาของการแบ่งปันแบ่งปันซึ่งกันและกัน
คุณหมอเขาก็เป็นห่วงแต่คนไข้เขาก็เป็นห่วงคุณหมอกลับไปอีกที
พอคุณหมอให้ไปได้รับจากคนไข้กลับมาโอ้โหทีนี้มันก็กำลังใจก็มากมายทีเดียวนะฮะ
เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งท่านครับคุณหมอสมนึกสังคานุภาพ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ได้โพสต์ภาพหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่
ร่วมกันส่งผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วพร้อมกับข้อความว่า
เช้าวันนี้เรามาส่งผู้ป่วยวิกฤตรายแรกที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจกลับบ้าน
หลังจากที่พวกเราอาจารย์แพทย์แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่หน้าด่านทุกสาขา
ต่อสู้กับโควิดสิบเก้ามาสี่สัปดาห์
ภาพนี้สิฮะเนี่ยปรบมือกันเลยอะ
แล้วต้องยอมรับว่าคนไข้จิตใจแข็งแรงจริง
จนผ่านมาได้แล้วเป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ
คุณหมอโพสต์ต่อผู้ป่วยรายแรกของเราที่เป็นผู้ป่วยวิกฤต
อยู่ห้องผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและตรวจไม่พบเชื้อซ้ำสองครั้ง
อาการดีขึ้นจนสามารถกลับบ้านได้
ก็เลยเป็นภาพที่เห็นคือส่งส่งกลับบ้านไป
ในภาพนี้ได้ทั้งกำลังใจจากคุณหมอที่ร่วมฝ่าฟัน
ในการช่วยเหลือกันมาแล้วก็คนไข้ด้วยที่แบบโอ้โหจิตใจเข้มแข็งจริง
ทำกลางวิกฤตมันก็ยังมีเรื่องราวดีให้เราได้แบบชุ่มชื่นหัวใจบ้าง
เพราะฉะนั้นบางคนที่ตอนนี้อาจจะกักตัวอยู่
มีโอกาสได้รับชมโทรทัศน์เนี่ยนะคะก็
ถ้าคุณผู้ชมเริ่มมีอาการแล้วปรากฏว่าผลตรวจออกมามันเป็นบวก
ว่าติดโควิดรักษาได้แล้วคุณหมอก็ทำเต็มที่ด้วย
ถูกต้องมันอยู่ที่ใจเราต้องสู้กับมันนะฮะ